อีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เป็นเหตุการณ์คลิปที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะคะ
เป็นเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดมีคุณป้าคนหนึ่งเขาพยายามวิ่งไล่ตามรถขยะ
เพื่อจะไปทิ้งขยะเพิ่มเติมนะคะ แต่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นติดตามกันเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะถูกบันทึกได้เมื่อช่วง ห้าโมงเย็นของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
จากกล้องวงจรปิดบริเวณท้ายรถเก็บขยะคันหนึ่งในไต้หวัน
โดยภาพเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเมื่อรถเก็บขยะคันนี้แล่นผ่านบ้านเรือนประชาชน
ได้มีหนุ่มใหญ่แล้วก็สาวหมวยมาโยนถุงขยะใส่รถ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ท้ายรถก็ได้ส่งสัญญาณให้คนขับออกตัวค่ะ
โดยช่วงเวลาดังกล่าวมีผู้เข้าชิงคนสุดท้ายนะคะ หญิงสาวรายนี้
ก็พยายามวิ่งตามรถเพื่อเทสิ่งของบางอย่างทิ้งลงในถังที่รถขยะจัดเตรียมไว้
แต่แหมโชเฟอร์เห็นไม่ทันสั่งให้ออกรถไปแล้วนะคะ
ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จค่ะรถแล่นด้วยความเร็วสูงขึ้นเรื่อย
ส่งผลให้สุดท้ายหญิงสาวคนนี้ล้มหน้าขมำลงกับพื้นตามในคลิปนะคะ
สำหรับระบบการจัดเก็บขยะของไต้หวันนะคะ ก็รัฐบาลมีการกำหนดไว้
ไม่ให้ประชาชนนำมาทิ้งขยะเอาขยะมาทิ้งไว้บริเวณหน้าบ้าน
เพื่อลดปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็ความสกปรกค่ะ
แต่ว่าจะใช้เป็นวิธีเปิดเสียงเพลงบนรถขยะ
เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงประจำรถขยะแล่นมาก็เป็นอันรู้กันว่าต้องนำขยะมาทิ้ง
จุดไหนที่มีคนทิ้งมากรถก็จะจอดอยู่กับที่โดยใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ
ขณะที่ประชาชนก็ยืนรอต่อแถวทิ้งกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
วิธีการเดียวกับรถไอติมบ้านเรานะคะ มีเสียงมาโอ้รู้แล้วอันนี้ไอติมมา
ก็ออกมากรอกันหน้าบ้านแต่นี่เขาใช้กับรถขยะกันนะคะ
วิธีการแบบนี้นี่แหละค่ะส่งผลให้ไต้หวันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่บนโลก
ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดของบ้านเมืองนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นเมืองต้นแบบเรื่องการจัดเก็บขยะที่หลายประเทศ
ต้องมาดูงานที่นี่กันด้วยค่ะ
ฝึกวินัยของคนในชาติก็ให้มีความเป็นระเบียบนะคะ
ก็สวยงามไม่มีขยะเลอะเทอะ
ปกติจะเห็นถังขยะหน้าบ้านที่สำคัญก็คือจะมีสัตว์เลี้ยงมาคุ้ยขยะ
ใช่โดยเฉพาะประเทศอากาศร้อนๆเนี่ยก็จะมีสัตว์อะไรต่างๆแหละขึ้นตามถังขยะเยอะ

แล้วนะคะ คนไทยไปเที่ยวไต้หวันได้ก็จะตามคุณคุปตนันไปเหมือนกัน
ถามว่าคุณคุปตนันมีเวลาสามวันไปไหนดี
ไปไต้หวันเลยน้องเฟื่องเขาบอก แบบนี้เดี๋ยวจะตามไปหา เวลาไปนะคะ ค่ะ ค่ะ